คุณผู้ชมครับ เอาอีกแล้วเครื่องเล่น
ไอ้หมึกอะหมึกหมุน เออ งานไหม งานไหมที่ขอนแก่นคนเยอะไหมเยอะ เยอะทุกปีแล้วปีนี้เยอะ ที่มันหมุน ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับไอ้หนวดหมึกเนี่ยหนวดหมึกหรือใครจะเรียกขาก็ตามแต่นะครับ
มันขาดมันหักลงมาครับมีคนเจ็บสามคนฮะ
มีใครเป็นอะไรไหมพี่ ยังเลยยังยังไม่รู้เลย มันตกลงข้างล่างเลยเหรอ ใช่ตก

เฮ้ยหล่นเลยเหรอ ไม่ใช่ค้างด้วยพี่เบิร์ตคือขาหมึกเนี่ยมันจะหมุนรอบได้แล้วมันก็จะขึ้นลงได้ด้วย
หลุดขาด หลุดขาดลงมาเลยน้ำแข็ง
พนักงานประจำเครื่องเล่นช่วยพาผู้ได้รับบาดเจ็บสามคนออกจากเครื่องเล่นหมึกยักษ์นะครับ
ที่หนวดมันขาดนะเหตุเกิดขึ้นเนี่ยเกือบเที่ยงคืนแล้วของวันที่หนึ่งธันวาคมที่ผ่านมา
เครื่องเล่นหมึกยักษ์ดังกล่าวในตั้งอยู่ในงานเทศกาลไหมนานาชาติประเพณีผูกเสี่ยว
ลองคิดดูดิเขารวมงานสำคัญสำคัญมาไว้ด้วยกัน
แล้วคนจะเยอะแค่ไหนขอนแก่นหนาวอย่างนี้นะ
นี่แหละครับพื้นที่จัดงานก็คือรอบสารกลางจังหวัดขอนแก่น
นายจตุรงโพธิจักรอายุสามสิบหกปีนะครับคนที่เขาเป็นผู้ประกอบการเครื่องเล่น
ก็เล่าบอกว่ารอบสุดท้ายที่เปิดให้เล่นน้ำแข็งดูคุณผู้ชมดู
รอบสุดท้ายที่เปิดให้เล่นตัวเขาเองได้ยินเสียงเลย
แกรกแกรกคือแต่เครื่องมันทำงานอยู่ไง
เครื่องมันทำงานอยู่ในรอบสุดท้ายคุณผู้ชม
ก็เลยสั่งให้หยุดเครื่องเล่นแต่ขณะเครื่องมันกำลังชะลอชะลอชะลอ

เหล็กน็อตพลาวที่ยึดหนวดหมึกยักษ์เนี่ยมันขาดออกจากโชคอะ
ที่พี่บอกไงมันขาดมันเลยตกลงมา
ทำให้กระเช้าตกลงมากระแทกพื้นนะครับคนในกระเช้าสามคนได้รับบาดเจ็บ
โดยได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยสองคนนะครับแล้วก็ต้องพักรักษาตัวนะครับ
ส่วนสาเหตุที่เหล็กน็อตเพลามันขาดเนี่ย น่าจะมาจากอะไร
น่าจะมาจากการใช้งานมานานพี่แล้วพี่ไม่รู้เหรอพี่ใช้งานมานานแค่ไหน
อันนี้ผมตั้งข้อสังเกตนะผมไม่ได้ตำหนินะ
จากนั้นจะนำเครื่องเล่นออกจากงานไปเปลี่ยนอะไหล่ใหม่ทั้งหมด
เพื่อความปลอดภัยลองฟังพี่เขาหน่อยฮะ
แต่ได้ยินเสียงน้องแบบคนที่เขาควบคุมแค่ได้ยินเสียงเหล็กมันลั่น
ก็เลยเบรก พอเบรกปุ๊บมันก็เลยตกแต่มันก็ไม่ได้ตกสูงไม่ได้กระแทกนะครับ
ไม่ได้กระแทกก็คือ แต่มันมันยังมันยังถลายยังหมุนอยู่ครับ
เหตุมันเกิดจาก ตัว บูทล็อกนี่แหละครับครับ แต่เสียงมันมันมีเสียงดังแล้วน้องเขาก็เลยเบรกเลย
มันก็เลยก็เลยก็เลยตกแต่ พอ ขับ น้องน้องเขาเบรกปุ๊บมันก็เลยตกลงตกลงปุ๊บแล้วก็มันยังไม่หยุดหมุน
มันก็เลยทับตัวมาเฉยไม่ได้ไม่ได้ตกลงมาจากข้างบนอะไรอย่างนี้ครับ
เพราะว่าตกถ้าตกลงมาจากข้างบนน้องก็จะเจ็บเดี๋ยว
แต่อันนี้มันมันคือมันลงอยู่กับพื้นแล้วแต่ว่าไอ้แขนเนี่ยที่มันหมุนอยู่มันมันมาทับกันเฉยๆครับ โอ้ย ช่วงสายเมื่อวานนี้ครับนาย

รักแพทย์ท่านในอำเภอเมืองขอนแก่นก็นำเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบเครื่องเล่นอื่นๆว่า ยังอยู่ในสภาพพร้อมให้บริการหรือไม่เพื่อไม่ให้เกิดเหตุซ้ำอีก ค่ะ

ผู้ชม สิบธันวาคม แล้วมีเหมือนถึงเมื่อไหร่เนี่ย เฮ้ยนี่มันเพิ่งวันที่เท่าไหร่วันที่สามเองเหรอ อ่า
ธันวาคมจะกำชับให้ผู้ประกอบการนะครับ
ชดใช้ดูแลเยียวยาผู้ได้รับบาดเจ็บสามคนอย่างเต็มที่ครับ
ท่านไปกำชับให้ด้วยตัวเองครับท่านในอำเภอเมืองขอนแก่น
ยังไงก็ตามนะครับไอ้อุปกรณ์แบบนี้ นะครับ
ผมก็ไม่ได้มีความรู้อย่างท่านแต่อย่ารอให้มันเสีย

ทุกครั้งที่เปลี่ยนเปลี่ยนสถานที่ถูกไหมพี่
เพราะว่าพออยู่งานนี้ประมาณสักอาทิตย์นึงแล้วก็ต้องถอด

คือดูความพร้อมมันอาจจะไม่ถึงรอบ
ท่านรู้ ว่าถึงรอบตอนไหนนะครับแล้วบางอันเนี่ยนะฮะของที่มันใช้กับชีวิตคนเนี่ย ค่ะ
เปลี่ยนได้เปลี่ยนอย่าไปซ่อมไปแซมเฮ้ยยังพอใช้ได้
บางทีช่างบอกพอใช้ได้พี่พี่พอใช้ได้ซ่อมไปก่อน